มาเลยดูด้านหลังของเราคนกรุงต้องพกร่มต่อ
ภาคอื่นฝนยังถล่มต่อเนื่อง
ได้ใช้แน่ๆร่มวันนี้ ใช่ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ที่บ้านคุณผู้ชมเป็นยังไง

ตอนนี้มืดครึ้มมาหรือยังตกลงมาหรือยัง

เพราะว่าเมื่อวานดิฉันใช้คำว่าหลอนก็ว่าได้
ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยู่เส้นวิภาวดีนะ
บอกผมบอกคุณน้ำแข็งด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปเจออยู่ดี
ใช่คือบางทีอ่านข่าวอยู่ในสตูดิโอไม่ไม่รู้เรื่องอะนะคะ
แต่ที่บอกว่าหลอนเพราะอะไรกลัวเหลือเกิน

เมื่อวานกลายเป็นกรุงเทพแล้วก็ในพื้นที่ปริมณฑลนี้

จมกันทั่วหน้า อะไรบ้างอะที่บางนาใช่ไหม ค่ะ ใช่
บางนาแต่มันจะเป็นสมุทรปราการไปแล้ว อ่า
โซนผมคลองเตยก็มี รัช่ ดาวิภาวดีเรียบร้อยหมด ใช เออ
แจ้งวัฒนะ เมืองท้ องตรงนั้นเนี่ยโอ้โหหนักเลยคุณผู้ชม โอ
เดี๋ยวพาไปสำรวจพาไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะคะ
คือพอน้ำท่วมเนี่ยแน่นอนทุกคนได้รับผลกระทบผู้ป่วยเอง
ผู้ป่วยเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ
ทุลักทุเลขนาดไหนตอนที่น้ำท่วมแบบนี้ดูกันหน่อยค่ะ

แต่จะใช้คำว่ารถจอดก็ได้เพราะมันไปไหนต่อไม่ได้อะ
ติดอยู่บนถนนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องเข็นเปรย์ผู้ป่วย
เห็นแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีถังออกซิเจนด้วยค่ะ

ไปไหนล่ะไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมรถไม่ขยับเลยจริง
นี่มีเฟซบุ๊กเอามาโพสต์เอาไว้นะคะ
แล้วก็บอกว่ากรุงเทพวิกฤตหนัก
รถพยาบาลฉุกเฉินนี่ใช้ความเร็วไม่ได้เลย
ต้องเดินเท้าแล้วก็เข็นเปรย์ย้ายผู้ป่วย
พร้อมกับมีถังออกซิเจนไปด้วย

เขาบอกเข็นผ่านไปสองรายแล้วอะค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าจอดติดอยู่ตรงหน้าศูนย์ราชการ

จอดมาสามชั่วโมงทำใจมาแล้วล่ะ
ว่าน้ำท่วมน่ะรถติดแน่

กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลตรงนั้นโรงพยาบาล
คุณดอมโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะใช่ไหม

ลงแรงมาเดินเท้าลุยน้ำพาผู้ป่วย

รับเคสฉุกเฉินมาสองราย
จากลาดพร้าววังหิน แล้วก็แจ้งวัฒนะซอยหก
แต่พอมาถึงตรงหน้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ย
เมื่อวานรถติดน้ำท่วม
เดินเท้าแบบนี้สองกิโลคุณผู้ชม
ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลนะคะ
แล้วนอกจากนั้นนะเราดูการเดินทางกันหน่อยค่ะ
เดินทางบนรถเมย์ใช่ไหมรถเมย์ไทยแฟนคลับ
เขาก็โพสต์คลิปผู้โดยสารที่นั่งอยู่

นี่สายอะไรเนี่ยห้าสิบสองบางซื่อปากเกร็ด
น้ำท่วมเข้ามาในรถเลยคุณผู้ชม
คือน่าเห็นใจเมื่อวานนี้มีคนแชร์ภาพ
คนรอรถเมย์คนรอแท็กซี่คนรอมอเตอร์ไซค์คนรอ บี ที เอส
นึกว่าขึ้นรถเมย์แล้วจะเอาละโอเคละที่ไหน ได้ ไม่
ไม่รอด ใช่ค่ะแล้วบางคนบอกว่าหู ท่วมยันรถเมย์
อยู่กรุงเทพมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเพิ่งเจอนะ
น้ำท่วมเข้ามาในรถเมย์รถชานต่ำเจอแบบนี้แหละ
คนขึ้นลงสะดวกก็จริงแต่แพ้ทางให้กับน้ำท่วม
แล้วดูจังหวะที่แบบน้ำมันกระแทกแล้วคือมันซัดอยู่ในรถนะนะ
ครับ อะยังมีอีกค่ะรถยนต์หลายคันเลยตัดสินใจลุยน้ำ
แต่สุดท้ายเนี่ยดับแล้วนี่เป็นไง มีนายสิบ
นายสิบทหารบกช่วยกันเข็นแบบนี้ค่ะ
โอ้กี่คนนั่นน่ะ เป็นสิบยี่สิบคนนะ โอ้โห
ใช่ คือก็เนี่ยเขาฝ่ามาขับฝ่ามาตรงอิมแพคไง
ตรงนั้นน้ำก็ท่วมเยอะสุดท้ายก็เข็นออกมาได้สำเร็จนะนะคะ
แหมพูดถึงอิมแพคพูดถึงเมืองทองตรงนั้นสาหัสมากนะ
คอนโดเมืองทอง โอ้โห ลานจอด
เชื่อว่าภาพนี้หลายคนเห็น เออ ดูสิ ใช่ ใช่ค่ะ คือแบบเป็นหนองเป็นคลองเป็นบึงแบบนี้ค่ะ อ่าใช่ เมืองท่วม ทองแล้วล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งดูสิคันนี้ คุณผู้ชมแล้วมีคนเอาเรือมาพายแล้วนะ อุ้ย
คือเห็นว่ามันท่วมไม่ไหวแล้วทำยังไงดีอพายเรือนั่น อ๋อนี่ไงที่เราชี้ให้ดูนะ
อาจจะบังนิดนึงนี่อันนี้คือเอาเรือออกมาพายเลยในขณะที่คนอื่นเดินลุยน้ำท่วม
ค่ะ โอ้โห ครับ หนักหนาจริงๆเมืองทอง แล้วพื้นที่แจ้งวัฒนะเนี่ยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ คนบ่นกันเยอะคือเข้าใจนะเวลารถติดเวลารอรถไม่มีอะไรทำ ต้องบ่น ค่ะ ค่ะ
บ่นลงโซเชียลมีเดียบ่นลงสตอรี่บ้างนี่อย่างนี้แจ้งวัฒนะเราให้ดูกันนะ
คนก็สงสัยเฮ้ยทำไมเมื่อวานมันหนักหนาขนาดนี้มันมีคำอธิบายครับคุณผู้ชม
เพราะว่าอาจารย์สรรซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยพัฒนาบริหารศาสตร์ท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับว่า
น้ำท่วมครึ่งประเทศไทย ฝน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรครับ
คุณผู้ชมที่แจ้งวัฒนะเมื่อวานนี้ถามว่าร้ายแรงขนาดไหน
ในทางสถิติครับทำกราฟกทมย้อนหลังห้าปีบวกปีนี้มาดูเทียบกันนะคุณผู้ชมฮะ
ปริมาณฝนที่แจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กทมเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร
อาจารย์สรรบอกว่า มีความน่าสนใจทางตัวเลข
คือปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร นับเป็นปริมาณน้ำฝนสูงสุด
เป็นอันดับที่สามในรอบหกปีครับ
แล้วสองครั้งก่อนหน้านี้ล่ะเกิดขึ้นมาห้าปีที่แล้วก็คือปีสองห้าหกศูนย์ครับ
และปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในปีนี้ละเนี่ย
ผ่านมาเก้าเดือนสิบเดือนเนี่ย เมื่อวานนี้หนักที่สุดแล้วครับ ค่ะ
และจากสถิติยังพบว่าช่วงหลัง สิบ ตุลาคมของ ห้า ปีที่ผ่านมา
มักจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นแปลว่าคุณผู้ชมมันยังไม่จบนะ อื
มันยังไม่จบครับอาจจะ ต้องลุ้นกันต่อว่าจะมีหนักกว่านี้หรือเปล่า ค่ะ

ตัวเลขช่วงที่น่ากังวลที่สุดของ ห้า ปีที่แล้วคือ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ตุลาคมครับ
มีปริมาณน้ำฝน๑๒๐มิลลิเมตรมีด้วยกันสี่ครั้ง
และน้ำเหนืออ้าวลงมาสมทบอีกและน้ำทะเลก็ยังหนุนสูงอยู่
อาจารย์สรรบอกด้วยว่าปีนี้ฝนหนักจริงๆ
นี่เพิ่งเริ่มเดือนตุลาคม จากสถิติบอกเลยว่ายังไม่จบ ค่ะ
นี่อาจารย์สรรบอกน้ำในเขื่อนตอนนี้ก็มากเหลือเกิน
เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องน้ำเขื่อนย้อนหลังสิบปี
กับความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมระดับปีห้าสี่กันด้วยนะครับ
บอกเลยว่าตัวเลขตอนนี้เนี่ยเขาบอกไม่น่าสบายใจเลยนะฮะ
เอออาจารย์เขาไม่สบายใจเลยเห็นตัวเลขระดับฝนตกหนักขนาดนี้
อย่างเมื่อวานที่หลักสี่แจ้งวัฒนะนี่แหละ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร
คือเกิน เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเป็นต้นไปนั่นเท่ากับว่าเป็นฝนตกหนักมากแล้วนะฮะ ค่ะ
พูดถึงหลักสี่แจ้งวัฒนะเมืองทอง
คือเอาจริงนะพอเห็นข่าวเห็นภาพหลายคนบอกว่ากลัวเหลือเกิน
แล้วสถานการณ์ช่วงกลางวันแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ไปดูหน่อยสำรวจเส้นแจ้งวัฒนะ
แถวเมืองทองเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไง ครับ
สอบถามจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณเทพดลสิงโตอยู่ในสายแล้ว
สวัสดีค่ะคุณเทพดล ค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณดอมครับ
ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าคือตั้งแต่ช่วงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
คุณน้ำแข็งคุณดอมมีตรงช่วงห้าแยกปากเกร็ด
เป็นจุดหนึ่งที่เมื่อคืนนี้หนักเลย
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมลองใช้เส้นทางตรงช่วงวิภาวดีรังสิตขาออก
แจ้งวัฒนะขาออกแล้วก็ไปวนตรงช่วงแยกปากเกร็ด
ตรงนั้นมีนับเป็นจุดเป็นบางช่วงเท่านั้น
แล้วก็ตรงห้าแยกปากเกร็ดตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ผมก็เลยลองเลี้ยวเข้ามานะครับทางด้านในเมืองทอง
ยังไม่ทันไปไหนเลยเลี้ยวเข้ามาเจอเลยครับ
น้องน้ำต้อนรับผมอยู่นะครับ
ก็ครึ่งแข้งนะครับความสูงเนี่ยประมาณครึ่งแข้ง

ก็จักรยานยนต์มีมีดับบ้างแล้วป่าปลาย
หรือว่าเข้ามาจากทางแจ้งวัฒนะได้อยู่ตรงประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ก็จะมีจุดพักอยู่จุดหนึ่ง
ซึ่งมอเตอร์ไซค์เสียเยอะมากจุดนี้นะครับแล้วก็รถดับเยอะ
ตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะคุณแข็งคุณผู้ชมคุณดอม
บ้านไม่ได้อยู่ในนี้เลี่ยงไปก่อน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเนี่ยครับคือ
มีรถประจำทางรถปอที่ผ่านทางเข้ามาตอนนี้
ก็ล้นเข้าไปในในตัวรถด้วยอย่างที่เมื่อวานนี้อาจจะมี
มีโซเชียลบางบางสื่อนะครับที่ลงภาพว่า

เป็นอย่าง นั้นเลย เป็นอย่างนั้นเลยที่นี่ อืม ใช่ค่ะ

ที่ยังอยู่ประมาณน้ำสูงประมาณครึ่งแข้งอยู่
แล้วก็มีรถเสียรถตายนี่คือ
ตอนนี้เจ้าของรถต่างๆนี่คือเขาได้คุยกับเขาไหมว่าหลังจากนี้เขาจะทำยังไงต่อคะ ตอนนี้คือคือได้ยินเสียงไหมว่าตอนนี้มีมีเสียงมีเสียงวืดวืดวืดวืดอยู่เนี้ยตอน นี้คือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเครื่อง ค่ะค่ะ ครับ
พยายามเลี้ยงเครื่องยนต์แล้วก็มาดับตรงหน้าเดี๋ยวนะครับ ก็ตอนนี้คือเท่าที่สอบถามหลาย ๆ คนเนี่ยครับเขาก็บอกว่ายังไม่ยังหา
ทางออกไม่ได้เหมือนกันนะครับขอโทษครับอันนี้มาไกลไหมครับพี่ ผมมาจากนู่นนะ
ไอ้ไอ้บ่อแปดด้วยครับไอ้ไอ้ วัดไอ้ ผมจะไปที่หมู่บ้านไอ้อะไรว่าวัดวัดวัดอะไร โอ้ ครับแล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อเอ่ย ด้านไหนที่

นะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปยังไงต่อพี่มันจะดับอยู่แล้วนะ ครับ จะไปไอ้ถนนติวาน
เนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับ ครับคุณน้ำแข็งคุณดอม
ตอนนี้ก็คือเขากำลังพยายามที่จะจะเหมือนกับดูเรื่องเครื่องยนต์ของเขาอยู่คือ ไม่ สามารถดับเครื่องได้เพราะว่าถ้าดับแล้วมันสตาร์ทไม่ได้เลย นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยคือผมย้ำหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับว่าหนีไปเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะเข้ามาในเมืองทองตอนนี้ต้องเผื่อใจเผื่อเวลาครับ อ๋อ
จุดที่มันจะกระทบก็คือบนฟุตบาทหน้าบ้าน
ซึ่งความสูงของฟุตบาทก็อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ก็ปริ่มฟุตบาทเลยตอนนี้ก็คือบางจุดเนี่ยล้นขึ้นมาบนฟุตบาท
แต่ว่ายังไม่ได้กระทบเข้าไปถึงในตัวบ้าน
นะครับเพราะว่าในตัวบ้านตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลย
มีการจุดที่ผมยืนอยู่นะมียกพื้นขึ้นมา
เหมือนกับเหมือนกับเขาเตรียมเตรียมตัวมาแล้วนะครับ
ซึ่งก็เลยน้ำเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าไปในตัวบ้านตัว
ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นร้านค้านะครับ
เป็นคลินิกหมอฟันเป็นร้านอาหาร
มันก็เลยไม่ได้เข้าไปในในช่วงนี้นะครับ
ผมยืนอยู่ตรง เอ่อปากซอยเดี๋ยวนะปากซอยเมืองทองซอยเจ็ด อ๋อ
นี่คือถ้าเกิดคุณผู้ชมดูหน้าจอกับเราไปพร้อมกัน
ก็คือจะเห็นภาพที่คุณเทพดลบอกนั่นแหละ
ว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นแบบนี้ใช่แล้วครับ
ทีนี้คุณเทพดลอีกจุดหนึ่งที่เราสองคนก็รายงานคอนโดเมืองทอง
ที่บอกว่าโอ้โหกลายเป็นแบบคอนโดริมแม่น้ำ
ตรงนั้นมันมีเหมือนกับเป็นบึงเป็นหนองอยู่
สถานการณ์นะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยแล้วเหมือนกัน
ยังทรงตัวและเหมือนจะยิ่งแย่ลงเพราะว่า
คือเหมือนกับว่าระดับน้ำที่มันเติมขึ้นมาด้วย
แล้วตอนนี้ผมมองไปบนท้องฟ้าจุดนี้เริ่มมีครึ้มมาอีกแล้ว

คือถ้าเป็นในเมืองทองในตรงช่วงคอนโดเมืองทอง
กับโซนทะเลสาบตอนนี้เหมือนกับทะเลสาบ

รวมถึงซอยย่อยด้วยซอยย่อยนี่ก็ไม่ไม่ยอมกันเลย
ตอนนี้ซอยย่อยเองก็ครึ่งแข้งเหมือนกันตอนนี้

แล้วตรงจุดที่คุณยืนอยู่หรือว่าระหว่างทางมาเนี่ย
พอจะเห็นแบบพวกเศษขยะอะไรมันลอยอยู่เยอะไหมฮะ

คือผมพยายามมองเหมือนกันตอนนี้เรื่องของเศษขยะเรื่องของอะไรพวกนี้ยังไม่
จุดที่ผมผ่านมาแต่ละจุดเนี่ยยังไม่เจอนะยังไม่เจอแต่ว่าเหมือนกับน้ำที่ลงไปในท่อนะครับ
มันระบายลงไปไม่ทันค่ะเพราะว่าคือเหมือนกับว่าท่อเนี่ยปากมันเล็กด้วย
แล้วก็บางจุดเนี่ยคือจุดที่จุดที่น้ำมันท่วมท่อมันน้อย
แล้วก็บริเวณตรงปากท่อมันเล็กด้วยมันก็เลยทำให้น้ำมันระบายลงไปไม่ทัน
ส่วนเศษขยะพวกอย่างขยะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อย่างบางบางบางทีเราจะเห็นในโซเชียลที่
บอกว่ามีถังขยะลอยมาหรือผมยังไม่เจอในลักษณะนั้น
แต่ว่า น้ำก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่ได้ถึงขั้นใสขนาดนั้นนะคุณคุณคุณดอมคุณน้ำ แข็งคุณผู้ชม ครับ ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบเศษใบไม้ซะมากกว่า
นะครับพวกก้นบุหรี่พวกขยะอะไรยังไม่เจอนะครับ
ทีนี้คุณเทพดลก็รายงานสถานการณ์น้ำ
เห็นความยากลำบากของคนที่ได้รับผลกระทบ
มองไปมีเห็นหน่วยงานเข้ามามาแก้ไข มาจัดการปัญหาบ้างหรือยังคะ
ตั้งแต่ที่สำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้ค่ะ ย้อนไปตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนแล้วกัน
คือจะมีที่เห็นชัดๆจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรครับทางด้านของสภ.ปากเกร็ดที่
แล้วก็คนที่เขาเหมือนกับมาทำงานเป็นพนักงานก่อสร้างพนักงานที่เป็นไซต์งานต่าง
ที่ลงมาช่วยเข็นรถแต่ว่าหน่วยงานอื่นตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้นะ
ผมพูดตามในภาพคือยังไม่เห็นนะครับยังไม่ยังไม่เจอนะครับ
ทั้งเป็นเต็นท์ที่ตั้งเพื่อเหมือนกับบรรเทาภัยหรือว่าเป็นจุดที่รถรับส่งเข้าออก
ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะมีแต่รถประชาชนเท่านั้นนะครับ อ๋อได้ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเรารายงานสถานการณ์กันเรื่อยๆนะคะ ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเทพดล ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห นี่คุณเทพดลเตือนเลยนะว่าถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอันใด ค่ะ
อย่าไปเสี่ยง ไม่ต้องไปเลยนะตรงนั้นน่ะ เมืองทอง หนีไปเลย เออ เมืองทองหนีไ ป
สภาพน้ำตอนนี้คือยังอยู่ประมาณครึ่งแข้งอยู่นะคะ แล้วที่น่าเป็นห่วงคือที่เรารายงานใช่ไหม

ที่รถจอดแล้วน้ำท่วมแทบจะมิดมิด คันน่ะปรากฏว่าสถานการณ์อาจจะแย่ลงไปอีก ใช่เออ
เพราะว่ามองหน้าขึ้นไปเฮ้ยฟ้าครึ้มมาแล้ว
ฝนจะตกลงมาอีก ฝนจะตกอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้ก็มีแค่อะไรนะตำรวจจราจรสภ.ปากเกร็ดใช่ไหม
แล้วก็คนงานก่อสร้างแถวนั้นที่มา ช่วยกันนะฮะ ใช่